ตามเรื่องของหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีหน่อยกันแล้วกัน
วันนี้ก็ถือว่ามีความคืบหน้าเยอะ
แล้วก็เป็นความคืบหน้าที่น่าจับตาด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจกองปราบก็ลงพื้นที่ไปเก็บรวบรวมพยานหลักฐาน
เบื้องต้นพบคนทำผิดชัดเจนแล้วหนึ่งคน
ไปรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมหลังจากที่พบตร.
แล้วก็ทางผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางด้วย
กำชับให้ความสำคัญกับหลักฐานที่ได้จากที่เกิดเหตุ
มากกว่าพยานแวดล้อมที่ถือว่ามีน้ำหนักน้อย
พร้อมกันนี้ก็ให้ติดตามพยานแวดล้อมอื่นเพื่อมาพิสูจน์ความจริงให้ได้มากที่สุด
อย่างเช่นหมายเลขลอตเตอรี่ที่ครูปรีชาไคร่ครวนอ้างในคลิปว่าไม่ถูกรางวัล
มีจริงไหมหรือว่ายังไงกันแน่
รวมทั้งให้พิสูจน์ให้แน่ชัดว่าร้อยตำรวจโทจรูลไปซื้อลอตเตอรี่จากแม่ค้าคนไหนกันแน่
เพราะที่ผ่านมาร้อยตำรวจโทจรูลยังคงยืนยันว่าจำแม่ค้าที่ไปซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้
ซึ่งหากพิสูจน์ได้ก็จะเกิดความเป็นธรรมกับคดีมากยิ่งขึ้น
ขณะที่จากการสอบปากคำพยานแล้วก็หลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับ
ตอนนี้พลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่า
สามารถชี้ชัดได้แล้วว่าใครเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ในงวด หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้าสามสามเจ็ดสองหก ที่แท้จริง
กระทั่งพบว่ามีการทำความผิดเป็นขบวนการด้วย
เบื้องต้นพบผู้ทำผิดแล้วชัดเจนหนึ่งคน
ซึ่งพนักงานสอบสวนพบว่าเป็นการกระทำความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา
คือผู้ใดรู้ว่าไม่ได้มีการกระทำความผิดเกิดขึ้น
แต่แจ้งความแก่พนักงานสอบสวนหรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญา
เพื่อจะแกล้งให้บุคคลใดต้องรับโทษหรือรับโทษหนักขึ้น
หรือที่เรารู้จักว่าข้อหาแจ้งความเท็จ
ฟังข้อหาแล้วก็ต้องนึกต่อว่าใคร
ผู้กระทำความผิดที่ชัดเจนหนึ่งคนก็คือคนที่แจ้งความเท็จ
ใช่ทำผิดข้อหาแจ้งความเท็จ
ก็ต้องไปดูว่าใครแจ้งใครอะไรไว้ยังไงนะฮะ
โดยผู้กระทำความผิดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีและปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
วันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวฝั่งของทนายตั้มนะฮะ
ทนายสิทธาเบี้ยเมืองเกิดที่มาช่วยเหลือเรื่องคดีให้กับร้อยตำรวจจรูนนะครับ
ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวมีใจความว่า
ขอต้อนรับสมาชิกพยานใหม่ของครูปรีชาด้วยความยินดี
หลังจากดูข่าวแล้วขอเชิญชวนมาให้การเพื่อความเป็นธรรมแก่ครู
อย่าแค่ให้สัมภาษณ์ด้วยความมันหรือแค่สร้างสีสันไปวัน
โดยฝ่ายตนไม่ขัดข้องแต่ขออย่างเดียวว่า ให้ซักซ้อมกันให้ดี